ข้างหลังนี้ ประโยคนี้ไม่นึกว่าจะได้ยินในชีวิตจริงอะ ไอ้คนจน
บางทีเราเคยได้ยินคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหม ค่ะ

โอ้โหนี่แหละฮะคนขับบีเอ็มสีขาวเนี่ยนะ
ป้ายแดงด้วยพี่ปุ้ยพี่ เบิร์ต ด่าว่าไอ้คนจนด่าใครล่ะด่าพนักงานร้านอาหารครับ ครับ
แถมยกนิ้วนิ้วกลางให้ นิ้วกลางโอ้ยแจกกล้วยด้วยเหรอ

ร้านอาหารแถวชายหาดชะอำที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
คนที่เป็นพนักงานในร้านเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์
เขียนข้อความว่าเจอแบบนี้ทำไงดีครับ
คนจนก็มีหัวใจแต่คุณรวยมาจากไหนรถติดไม่ยอมถอย
แถมให้ของลับด้วย
คือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยคุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า

แต่ตอนนั้นมันมีรถส่งน้ำแข็งกำลังจะถอยออกจากร้านครับ
แล้วก็ขอให้พี่ถอยรถออกให้หน่อย
น้ำแข็งเนี่ยจะมาส่ง เดี๋ยวรถมันจะติดเอาแต่ปรากฏว่าชายคนที่ขับบีเอ็มกลับบอกว่า
กูเป็นลูกค้ากูต้องถอยให้มันเหรอพูดอย่างนี้เลยนะ
ตัวพนักงานเองเขาบอกเขาไม่อยากต่อล้อต่อเถียงก็เลยเดินไปเสิร์ฟอาหารต่อก็แล้วกัน
เดี๋ยวมันจะบานปลาย จนมีรถคันอื่นเขาจะออกกัน ครับ

ตัวเขาก็เลยต้องเดินกลับไปที่คนขับบีเอ็มคันขาวคันนี้นะ

กลายเป็นว่าคนขับบีเอ็มมาด่าว่าไอ้คนจน
ราะมีการให้ของลับแล้วก็ท้าทายไปด้วย
แล้วก็ถอยรถออกมาแล้วก็ขับออกไปอย่างที่เห็นเลย
ส่วนคลิปที่เขาเอามาลงโซเชียลเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าแค่อยากจะบอกว่าคนจนก็มีหัวใจเหมือนกัน
เขาอาจจะจนอาจจะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
แต่ก็เป็นคนดีทำงานสุจริตหาเลี้ยงครอบครัว
ไม่เคยทำผิดกฎหมายหรือเอาเปรียบใครเลยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจริงก็อยากจะฟังความ

อยากรู้ต้นสายปลายเหตุนะ